สวัสดีครับ
กับเราทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแบบนี้
รู้ก่อน รวยก่อน กับรายการ

คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีนัดสัมภาษณ์กับดาราท่านหนึ่งนะคะ
โหกำลังดังเลยค่ะนี่อยู่ด้านหลังของเรานะคะ
นี่ เอ้าไหนบอกว่าเป็นพี่ป้องอะ
นี่ก็ป้องไง เป็นป้องป้องคุณจะเอาป้องไหนอะ ป้องอะไรคะ
คุณอาม คุณอาม กล้องซ้ายกล้องขวา กล้องหน้ากล้องหลัง
หรือจะเอาเป็นบ้อง

เนี่ยขอท่ารวยค่ะท่ารวยท่ารวย รวยอะรวย รวย

ดีครับได้มาปกติจะเป็นน้องแจ็คเนี่ยไปไล่ตามหาเราที่กอง
วันนี้ครับมาหาแจ็คที่กองมาถึงถิ่นแจ็คบ้าง
แต่ก็ไม่ค่อยเจอพี่ป้องเลยนะคะ เจอก็แบบ

หรูหราดีเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะคะจะ Fighting.
ขอสโลแกนหน่อยค่ะขอสโลแกนหน่อยค่ะ
ป้ายแดง ดูก่อน รวยก่อน เย้